เมนูเส้นนานาชาติในจังหวัดเชียงใหม่ที่คุณไม่ควรพลาดเมนูต่อไป เป็นบะหมี่สูตรโบราณรสชาติเผ็ดร้อนตามแบบฉบับอาหารจีนเสฉวนค่ะ เดี๋ยวเรารีบตามนักเล่าเส้นสุดหล่อของเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้รู้กันเสียทีว่าเรื่องราวของเมนูชนิดนี้จะแซ่บเผ็ดร้อนขนาดไหน
การเดินทางออนทัวร์ที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับกับการค้นหาเมนูเส้นนานาชาติเนี่ยนะครับ
ยังมีอีกหนึ่งเส้นครับคุณผู้ชมครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นเป็นเส้นเก่าแก่ของชาวจีนเสฉวนครับ
เมนูนี้นะครับมีชื่อว่าบะหมี่ดันดันครับโหแค่ชื่อนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับ
มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าร้อยปีเลยทีเดียวปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากแล้วครับ
แต่มีอยู่ที่หนึ่งครับเขานำเมนูนี้มาทำแบบสูตรออริจินัล
ให้เราคนไทยได้ลองรับประทานกันครับเรื่องราวของเมนูเส้นนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
และแต่ละขั้น

เช่นนี่คือปุ่นชีวิตที่เราใช้ในทุกสูปที่มีในประเทศ
เรามี๒ที่ที่งาน
และมีอีกที่ที่ลดลีล่ะ

Collection of antique books here. อือฮึ So for all the
เราก็มีพื้นภาพที่สุดท้าย
เพื่อให้ทุกคนที่อยู่ในเชียงใหม่ได้รับความสุข

เรามักจะชวนแขกของเรามาดูกัน
ตรงนั้นมีห้องหัวหลักเราต้องเจอกัน
Room, right? โอเคโห No one.
อ๋อนี่คือห้องหัวหลัก

ไม่มีใครต้องเข้าไป
ก็เรียบร้อยกรด้านโวนิเตอร์

ห้องนี้มีเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดเกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้นในประเทศอเมริกา

ทั้งตั้งเณี่ยงประเทศอเมริกาและทุกประธานาธิบดิ์
อย่างนี้ในน้ำข้างล่าง
มีบะอย่างละที่มีบะที่มีวิมเกียว

ก็ยังมีอาหารให้เลือกทานถึงสามสัญชาติด้วยกัน
นั่นก็คือไทยเวียดนามและจีนค่ะ
และเมนูที่เราจะไปสืบสาวราวเส้นกันนั้นก็คือบะหมี่ดันดัน
หนึ่งในเมนูแนะนำของที่นี่
หน้าตาและส่วนผสมของเมนูนี้จะเป็นยังไง
เข้าครัวไปคุยกับเชฟเจ้าของสูตรพร้อมกับคุณน็อตเลยดีกว่าค่ะ
เป็นคนจีนครับ ครับ เป็นคนจีน China, the mainland, right? Yes, I come from China. Yeah, it's a West Western. I come from the Sichuan. Western. เสฉวน อ่า โอเคครับผม ผมได้ยินมาว่าการที่จะเป็นเชฟของอาหารนี้ได้นะครับ Yes, yes, yes, yes.
จะต้องมีความเชี่ยวชาญพิเศษในแต่ละด้าน

เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยแล้วก็อาหารเวียดนามครับ
เฉิงตูในมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนซึ่ง
เป็นเส้นบะหมี่ที่ทานคู่กับซอสรสเผ็ดตามสไตล์อาหารเสฉวน โดยที่มาของชื่อบะหมี่ดันดันนี้นะคะ ก็มาจากลักษณะการขายในสมัยก่อน ที่เหล่าพ่อค้าแม่ค้าจะหาบเร่ขายไปตามท้องถนน แล้วชาวเฉิงตูต่างพากันเรียก
ปากว่าบะหมี่ดันดันที่หมายถึงบะหมี่หาบเร่นั่นเองค่ะ
และบะหมี่ดันนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วเมืองเฉิงตู

เป็นเมนูที่ถูกยกมาเสิร์ฟในโรงแรมระดับ ห้า ดาวแล้วล่ะค่ะ
เห็นบอกว่าการจะเป็นเชฟที่นี่ได้เนี่ยจะต้องผ่านมาตรฐานมีมาตรฐานอะไรบ้างที่จะเป็นได้ การเป็น

ก็จะต้องตอนที่เข้ามาสัมภาษณ์
ดังนั้นอาหารที่นี่จึงการันตีได้ว่า
มาดูว่าส่วนผสมของบะหมี่ดันดันนี้มีอะไรบ้างดีกว่านะครับ
The recipe of the บะหมี่ดันดัน.

เก่งสดหิวของเชน่า

From Sichuan From China? Yes. อ่าฮะ Uh, this chili uh, I use.
และชิลลี่จานน์
Chili and uh, uh, some pepper. อือฮึ
เป็นผิดนี้

ซัมหุ้น
อ๋อโอเค แล้วเนี่ยหอ มมากเลย It's very very special. The smell is very very.
น้ำมันพริกเสชวนนี้ได้จากพริกเสชวนที่มีชื่อว่าชวงเจีย
ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องเทศที่ขาดไม่ได้ในอาหารจีนเสฉวนค่ะ
ลักษณะของชวงเจียนนั้นนะคะจะมีสีออกแดงเข้มกลิ่นจะฉุนรสชาติจะเผ็ดร้อน
แล้วก็ยังมีคุณสมบัติช่วยชูรสชาติของอาหารให้ออกมามากยิ่งขึ้น
แสดงว่าเมนูบะหมี่ดันดันนี้เนี่ยรสชาติจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอ
อันนี้สำคัญที่สุดก็คือ

มันมีความหอมของตัวซอสต่างนะ

นอกจากบะหมี่ดันแล้วยังมีอะไรอีกครับที่เป็นมีชื่อเสียง
จะมีเกี๊ยวเสฉวนฮะ ครับ ครับ

ซึ่งตัวแป้งนี้เชฟก็ทำเป็นพิเศษ
ซึ่งจะไม่มีใครสามารถรู้ว่าซอสตัวนั้นผสมอะไรบ้าง

ที่เขาไม่สามารถที่จะบอกใครได้บ้าง
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่
แกยอมบอกในส่วนของซอสของดันดันนูดเดิล

ปกติแกทำแกก็จะแอบทำของแก แอบทำคนเดียว

ถ้ามาที่นี่ต้องทานของผมจะมีเวียดนามแพนเค้ก
เวียดนามแพนเค้กนะครับ ซึ่งจะเป็นของอ่า

เอาละครับผมได้ยินแบบนี้นะฮะก็อยากจะมาลองรับประทานอาหารทั้งไทย
อยากจะมาอนันทราเชียงใหม่นี่ตั้งอยู่ตรงไหนอนันทราเชียงใหม่ ครับ
ตั้งอยู่ถนนเจริญประเทศครับ ครับผม
ก็คือขับรถมาจากช้างคลานตรงมาทาง แม่น้ำปิงจะเห็นสามแยก
ของเราจะอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีครับ ครับตรงเข้ามาเลยครับ ก็ตรงเข้ามาเลย มาไม่ยาก
ใครๆก็คงจะรู้จักนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟทั้งสองมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับมาไม่ยากครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับครับ ใครที่ม
เชียงใหม่แล้วอยากจะมาลองทานบะหมี่ดันดันรสชาติ original แบบนี้ก็อย่าลืมแวะมาที่ห้องอาหาร The Service หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะคะรับรอง
ว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ส่วนช่วงหน้าเรายังมีเมนูเส้นที่น่าสนใจไม่แพ้กันรออยู่ ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าอย่าเปลี่ยนช่องเด็ดขาดค่ะ